เล่นกับเพื่อน เผลอไปมองตากลุ่มวัยรุ่นนิดเดียว อ่า

ลุมกระทืบเลยปาง ตาย ไป ดูครับ โอ้ย ตายตาย ตาย
แตกแตกบอกเลยแตก
ดูแล้วกันสลบ
ลุมทำร้ายเขาขนาดนั้น

รุมเตะรุมต่อยเด็กอายุสิบสี่ลงไปกองกับพื้น
มีคนยืนดูกันอยู่ไม่ได้มีใครห้ามอะไร
พอเสร็จสับปั๊บก็หลบหนีหายกันไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนนิคมโรจนะบ่อวินที่ศรีราชาชนบุรี

หลังเกิดเหตุแม่ของเด็กที่โดนรุมกระทืบเนี่ยนะฮะ

เอาผลตรวจร่างกายไปให้ตำรวจด้วย
ซึ่งน้องมีแผลตามร่างกายหน้าผากแก้มปูดบวมปากก็แตกนะฮะ

เมื่อวานผมกับเพื่อนนั่งเล่นอยู่ริมถนน
จู่คู่กรณีพากันมาสิบคนล้อมเอาไว้
แล้วก็มากระทืบที่หน้าที่หัวที่ตัวแถมยังเอามีดมาจี้ด้วย
แล้วบอกว่าหมั่นไส้ไปมองหน้าทำไม
จากนั้นก็ทำร้ายแล้วก็หลบหนีไป
แค่มองหน้าทำไมต้องมาทำกันแบบนี้
เอาเบื้องต้นตำรวจตามกำลังตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมา
แล้วเดี๋ยวจะมีการเชิญผู้ปกครองของกลุ่มที่ก่อเหตุ
รับทราบข้อเก่าหาเหมือนกันเพราะว่าเป็นเยาวชนทั้งสองฝ่ายนะครับ